รุ่นตีกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
อันนี้ต้องสะท้อนให้เห็นเลยว่าทำไมเดี๋ยวนี้มีบ่อยจริงนะคะ
ครั้งนี้เกิดขึ้นที่สระบุรีค่ะ
คือนัดเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
ปรากฏว่ากลายเป็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ฟันไล่ยิงกันบาดเจ็บไปสามคุณผู้ชมค่ะ
ให้ดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
อันนี้เป็นการเจอกันครั้งที่สองแล้วนะคะ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ที่โรงพยาบาลบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
กลุ่มวัยรุ่นชายกับหญิงรวมหกคน
ก็ต้องไปที่โรงพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินล่ะค่ะ
ผู้ชายเนี่ยเจ็บสาม
เพราะว่าถูกคู่อริไล่ฟันไล่ยิงมาจากถนนท่าลานท่าหลวง

ตำรวจสพบ้านหมอเนี่ยก็ขอกำลังอาสากู้ภัยกว่าสิบนาย
มาช่วยดูแลความสงบกลัวว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุกันซ้ำค่ะ
สาเหตุมาจากว่าวันนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
เพื่อนสาวเนี่ยนัดตามข่าวเขาบอกนัดตบกัน
เขาใช้คำนี้เลยนะคะนัดตบกันกับคู่กรณีเพื่อเคลียร์ปัญหา
ฟังแล้วมันก็ย้อนแย้งนะนัดตบกันเพื่อเคลียร์ปัญหา

ที่สวนหย่อมเขื่อนพระรามหก
พอตบกันเสร็จก็จับมือกันเรียบร้อยก็แปลกดีนะคะ
แล้วก็แยกย้ายกันแต่ปรากฏว่ามีคนนึงเนี่ย
ลืมโทรศัพท์เอาไว้ในที่เกิดเหตุ
คนที่เก็บเอาไว้ก็คือฝั่งตรงข้ามคู่กรณี
เขาก็เลยนัดกันมาขอคืนที่จังหวัดสระบุรี
ที่อำเภอบ้านหมอรอยต่ออำเภอท่าเรือพระนครศรีอยุธยา
ปรากฏว่าพอไปเจอกันฝั่งตรงข้ามเอาพวกมาด้วยกว่ายี่สิบคน
เอ้าก็เลยต่อสู้กันอีกค่ะ

ถูกมีดไล่ฟันแล้วก็ใช้ปืนยิงด้วย
ทำให้เพื่อนชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันหลายคนได้รับบาดเจ็บค่ะ
กันเล่นเฉยแล้วทีนี้พอตบกันเสร็จปุ๊บก็เป็นมิตรกัน

ตอนเย็นจะไปเอา พอไปเอาพอพวกพี่หนูไปเอาบอกว่าเอาโทรศัพท์น้องมา แต่ทีนี้มันก็เลยกระทืบเอามีดฟัน แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า เข้ามากี่คนลูก เข้ามารถรถน่าจะประมาณยี่สิบกว่าคัน แล้วก็ประมาณห้า
เนี่ยค่ะส่วนคนเจ็บนี่ค่ะนายสิทธิชัยนะคะ
คนนี้ถูกมีดฟันที่หลังมือซ้ายลึกถึงกระดูกแผลใหญ่เลย
แล้วที่หัวเข่าข้างซ้ายก็โดนฟันเหมือนกันเป็นแผลลึก
คือเขาบอกว่าเพื่อนหกคนมาเอาโทรศัพท์คืน
แต่พอคู่กรณีเห็นมากันหกคนเอ้ามาทำไมตั้งหกคน

แล้วไม่พูดไม่จาไม่เคลียร์กันต่างฝ่ายต่าง

ก็เนี่ยค่ะเอามีดไล่ฟันจนพวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์หนี
แล้วก็ถูกไล่ยิงตามหลังมาโชคดีที่กระสุนไม่ถูกใคร
แต่ตัวเองเนี่ยโดนมีดเจ็บหนักสุดค่ะอีกสองคนนี่เจ็บเล็กน้อย
ตำรวจสพบ้านหมอลงพื้นที่เกิดเหตุเลยค่ะ
เก็บพยานหลักฐานและแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ตามกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ซึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วนะคะ
เป็นเยาวชนแล้วก็กำลังตามตัวมาสอบสวนอยู่ค่ะ